สวัสดีครับแปดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีครับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันในช่วงของรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์นะครับเมื่อสักครู่นี้คงได้เห็นบรรยากาศเห็นสถานการณ์น้ำในหลายจุดทั่วประเทศไทยนะครับหลังจากที่ สองถึงสาม วันที่ผ่านมามีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องแน่นอนครับพรุ่งนี้วันหยุดสุดสัปดาห์แล้วใครที่จะวางแผนท่องเที่ยวตามจุดต่างๆทั่วประเทศไทยต้องตรวจสอบกันหน่อยนะครับว่าฝนมีโอกาสตกมากน้อยแค่ไหนจุด
ไหนเป็นพื้นที่เสี่ยงที่อาจจะต้องระวังกันหน่อยเพราะว่าฝนที่ตกมาแบบนี้อาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติเกิดขึ้นได้นะครับมีการคาดการณ์นะครับว่าจุดที่ต้องระวังเรื่องของฝนตกหนักมีหลายจุดเลยทีเดียวประกอบไปด้วยบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปางตากสุโขทัยอุตรดิตถ์นะครับนอกจากนี้ยังมีในบริเวณจังหวัดพิษณุโลกนครนายกปราจีนบุรีพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและก็สตูลใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวหรือว่าจะเดินทางไปในบริเวณดังกล่าวคงที่จะต้องตรวจสอบสภาพอากาศรวมไปถึง

อย่างต่อเนื่องแน่นอนครับจุดไหนที่มีร่องฝนพาดผ่านจุดดังกล่าวก็จะมีฝนตกชุกเป็นพิเศษนอกจากนี้เองยังมีหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าหย่อมฝนเป็นบริเวณที่จะมีการก่อตัวของกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างเยอะเนี่ยนะครับปกคลุมในบริเวณพื้นที่แนวรอยต่อระหว่างภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานจุดดังกล่าวนั้นในระยะ

คงจะต้องดูเรื่องของสถานการณ์น้ำด้วยอาจจะมีน้ำท่วมขังน้ำล้นตลิ่งเกิดขึ้นนอกจากนี้ยังมีในบางส่วนของจังหวัดที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างนะครับนี่คือตอนบนจนถึงตอนกลางในขณะที่บริเวณตอนล่างก่อนหน้านี้เองมีคุณผู้ชมทางบ้านส่งไลน์เข้ามาในหน้าจอไทยรัฐทีวีนะครับรายงานสถานการณ์ฝนโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันตกติดต่อกันมาหลายวันแล้ว

มีการคาดการณ์นะครับว่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้มรสุมดังกล่าวนั้นจะทวีกำลังแรงมากยิ่งขึ้นแน่นอนครับก็จะสามารถทำให้เกิดฝนตกเพิ่มมากขึ้นสิ่งสำคัญที่ต้องระวังก็คือเรื่องของคลื่นนั่นเองครับใครที่จะทำกิจกรรมกลางทะเลโดยเฉพาะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมคลื่นนั้นจะสูงเป็นพิเศษนะครับโดยเฉพาะบริเวณฝั่งอันดามันแล้วก็อ่าวไทยตอนบนคลื่นจะสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรชาวเรือที่จะออกเดินเรือ
ต้องเพิ่มความระมัดระวังเรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่งในขณะที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับจากการตรวจสอบเพราะว่าในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลยังคงมีโอกาสเกิดฝนนะครับโดยช่วงเวลายังคงเป็นช่วงเดิมๆครับก็คือช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำโดยถ้าหากเรามาคำนวณช่วงเวลาที่มีโอกาสเกิดฝนในกรุงเทพมหานครวันนี้เนี่ยนะครับพบว่าในช่วงเที่ยงๆก็จะเริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆที่มีลักษณะเป็นเมฆฝนเกิด
ต่อเนื่องคาดการณ์ว่าในช่วงวันที่ สามสิบ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พายุลูกนี้จะสามารถที่จะเคลื่อนที่เข้าสู่ประเทศญี่ปุ่นได้นะครับโดยที่จะเข้าสู่บริเวณ เมืองโตเกียวนะครับ
ดังนั้นใครที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวต้องตรวจสอบสถานการณ์พายุลูกนี้ด้วยนะครับ
เพราะว่าจะทำให้เกิดฝนตกอย่างหนักลมกระโชคแรงในพื้นที่
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศทั้งไทยและก็ต่างประเทศนะครับ
สุดสัปดาห์นี้ขอให้ท่องเที่ยวอย่างมีความสุขและที่สำคัญดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป